เจ้าหน้าที่กรมคุ้มครองเด็กแล้วก็ตำรวจ
ไปเลยนะไปถึงบ้านน้องเลยอยากจะไปดูความเป็นอยู่ซะหน่อยเป็นยังไง
ก็ไปเจอคุณแม่นี่ฮะบ้านพักของเขา
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กรมคุ้มครองเด็กและเยาวชนกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับ
บ้านของน้องเป็นเพลิงพักนะอยู่ในซอยลาดพร้าวสี่สิบหกนี่เอง
ไปคุยกับแม่ของเด็กครับเธอเล่าว่าเธอเนี่ยมีลูกห้าคน
แต่ยังไม่หมดนะในท้องเธอมีคนหนึ่ง
โอ้โหแล้วทำไมมี ตั้งคันอยู่ฮะครับลูกคนโตเธออายุสิบห้าปี
แล้วก็มีครอบครัวไปแล้วที่เหลือก็คือกลุ่มที่ไปเดินเช็ดกระจกรถนั่นแหละ
มีทั้งอายุสิบขวบเก้าขวบเจ็ดขวบแล้วก็สี่ขวบครับ
ทุกวันเธอซึ่งเป็นแม่จะออกไปขายพวงมาลัยตามแยกครับ
แต่วันไหนไม่มีมาลัยขายทำยังไงล่ะ

ส่วนลูกเนี่ยเธอก็ให้มาช่วยขายเฉพาะหลังเลิกเรียน
ตั้งแต่ห้าโมงเย็นจนถึงหนึ่งทุ่มก็แล้วแต่วันไป

โอ้โหเสาร์อาทิตย์แทนที่จะได้หยุดพักผ่อนไม่ได้หยุดครับ

ถ้าขายได้เยอะเนี่ยก็แบ่งเงินให้ลูกคนละห้าสิบบาท
เธอไม่ได้บังคับหรือว่าทำร้ายลูกนะ
คือตอนแรกเนี่ยเราสงสัยมันเป็นขบวนการพาเด็กมาขายหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
บอกสุดท้ายไม่ใช่นะก็เป็นเธอเองนี่แหละที่ทำกับลูกครับ
เธอบอกที่เธอทำแบบนี้ก็อยากจะสอนลูกให้รู้จักประกอบอาชีพ

เพราะแต่ละวันเนี่ยนะคุณผู้ชมภาระค่าใช้จ่ายของครอบครัวนี้
วันละ ห้าร้อยถึงหกร้อย บาทครับ
เท่านั้นยังไม่พอดูแลพวกเธอเองดูแลคุณแม่ไม่พอ
มีคุณแม่ของเธอเอง ซึ่งถือว่าเป็นศักดิ์น่าจะเป็นคุณยาย
ยายของหลาน ยายของหลานเนี่ยที่พิการขาครับ
นี่ก็ต้องเลี้ยงดูอีกแล้วก็อย่างที่บอกไป
ในท้องเธอก็มีลูกอีกหนึ่งคนที่ตั้งคันอยู่ครับ
จากนี้นะคุณแม่บอกถ้าทางเจ้าหน้าที่ให้โอกาส
เธอจะไม่ปล่อยให้ลูกออกไปเดินตามสี่แยกแล้วครับ
แต่ปรากฏว่าพอไปดูประวัติแม่ของเด็กมา

เจ้าหน้าที่กรมคุ้มครองเด็กบอกว่า

เคยมีการตักเตือนและให้การช่วยเหลือแม่ของเด็กมาแล้ว

คุณแม่เนี่ยรับปากว่าจะไม่เอาลูกออกไปเช็ดกระจกอีก

แต่มารอบนี้คุณแม่ผิดสัญญาอีกแล้วอะสิทำยังไงล่ะ
เจ้าหน้าที่ต้องนำเด็กทั้งหมดครับไปอยู่ในความดูแล
เพื่อความปลอดภัยแล้วก็เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีของเด็กด้วย
ครับเด็กเนี่ยจะได้เรียนหนังสือมีอาหารการกินที่มันดีไม่ต้อง
เสี่ยงอันตรายอีกคือไปขายตามสี่แยก

คุณแม่ก็ยินยอมครับยินยอมให้เจ้าหน้าที่พาลูกไปดูแล
แต่ไอ้จังหวะตอนที่จะพาลูกไปนี่แหละคุณผู้ชมฮะ
โอ้โหซีนดราม่าชีวิตเลยฮะ อืม

คือลำบากยังไงนะอยู่กับพ่อกับแม่มันก็ดีกว่า
เออเหมือนเขาก็สบายใจที่จะอยู่กับคุณแม่
พอเจ้าหน้าที่จะพาไปก็เนี่ยก็ร้องไห้ระงมเลยไม่อยากจากบ้านไปครับ

ตอนไปก็ไม่เห็นพ่อเด็กเลยไม่เห็นตัวผู้ชายเลยนะครับ
ยังไงก็เรื่องของการวางแผนครอบครัวไม่ว่ายุคสมัยไหนก็สำคัญนะ อืมนะครับสำคัญ นะใช่ ค่ะ